เมื่อเห็นราคาแบบนี้แล้วก็ต้องมาบอกแหละครับ

ราคากะทิที่ปรับขึ้นราคามะพร้าวแบบนี้ที่ปรับขึ้น
แน่นอนว่ามันจะถูกบวกเข้าไปในต้นทุนของอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบ
ขนมหวานที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบ
คุณผู้ชมรู้ตัวหรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายแพงขึ้น
เพื่อจะซื้อขนมหวานสักหนึ่งคำที่มีกะทิเพื่อรับประทาน
หรือบางทีเนี่ยจ่ายเงินเท่าเดิมแต่ปริมาณเนี่ยลดลง
ดังนั้นในวันนี้ครับคุณมาซีรีเขาจะมีเคล็ดลับมาบอกว่า
ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อจะปรับตัวยังไงในยุคที่มะพร้าวราคาสูงขึ้น

เมนู top five ของร้านขนมไทยชาววังย่านตลาดมีนบุรี ใช้หัวกะทิเน้นเป็นส่วนผสม เมื่อมะพร้าวแพงสุดในรอบกว่า สามสิบ ปีทำให้กะทิราคาสูงถึงกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท แม่ค้าต้องใช้กะทิเท่าเดิม เพราะรสชาติหวานมันถือเป็นหัวใจหลักของขนมไทยค่ะ เคยแพงขนาดนี้ไหมมะพร้าว ไม่เคยเจอนี่แหละเจอปีนี้ที่แพง
ก็ว่าแพงแล้วนะมีปีนี้ที่มะพร้าวแพงมาก
มันก็เกี่ยวกับว่าเออทางใต้เขาน้ำท่วมหรือว่าอะไรเงี้ยมะพร้าวมันแพง

ในหนึ่งวันชาววังใช้กะทิเกือบห้าสิบกิโลกรัม

คิดเป็นสัดส่วนกว่าร้อยละยี่สิบของต้นทุน
จากต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ราคากะทิที่ใช้ในการทำขนม
ขยับราคาขึ้นมาถึงกิโลกรัมละ สิบห้า บาทค่ะคุณผู้ชม

ก็ต้องมีการปรับราคาสินค้าค่ะ

ปัจจุบันก็อยู่ที่ สิบแปด บาทค่ะ ขึ้นราคามาชิ้นละ หนึ่ง บาท ซึ่งผู้ประกอบการเองก็ไม่สามารถ
ขึ้นราคามากไปกว่านี้ได้ค่ะ เพราะเกรงว่าลูกค้าจะไม่ซื้อนะคะ รวมถึงสัดส่วนกะทิที่ใช้ในการทำขนม ก็ยังคงปริมาณเท่าเดิมค่ะ
เพราะเกรงว่ารสชาติจะเปลี่ยนไปค่ะ
จึงต้องมีการบริหารจัดการในรูปแบบอื่น
นั่นก็คือการเพิ่มปริมาณขนมถาดนะคะ

เพื่อให้มีกำไรเท่าเดิมนั่นเองค่ะ

และขยายเวลาเปิดร้านจาก สิบสอง เป็น สิบสี่ ชั่วโมง
ที่สำคัญลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น
เพื่อบริหารทุกอย่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
เพื่อให้มีกำไรร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเดิมค่ะ

ถุงหนังยางของใช้อะไรแต่

ทีก็ต้องเดี๋ยวนี้ก็ต้องตั้งไว้ให้มันนอนก้น

คือใช้ไงเมื่อก่อนสองทีอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามันมันไม่แพงมาก
เดี๋ยวนี้แพงมากเราก็ต้องเก็บหมดทุกอย่าง
ส่วนร้านขายข้าวแกงบังเลาะได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า

ราคากะทิไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อน หนึ่งถึงสอง
เดือนมานี้จึงได้ตัดสินใจปรับราคาขายกับข้าว
ประเภทที่ใช้กะทิเป็นส่วนผสมค่ะ
ยังต้มคาไก่แกงเขียวหวานแกงเนื้อ
ขึ้นถุงละ ห้า บาทเป็น สี่สิบ บาท
โดยมีการแจ้งลูกค้าล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ส่วนแบบข้าวราดแกงก็จะใช้วิธีลดปริมาณกับข้าวลงนิดหน่อย
อนาคตถ้าราคากะทิปรับลง
ก็จะเพิ่มปริมาณกับข้าวให้กับลูกค้าแทนค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน